คุณผู้ชมมาดูเรื่องเงินกันบ้างแหมเรื่องยุคนี้เรื่องนี้ก็สำคัญนะคะ
มีเหตุการณ์ที่ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งเขาเห็นเงินเนี่ยปลิวว่อนเกลื่อนถนนเลยค่ะ
คุณผู้ชมปลิวเกลื่อนถนนเลยก็เลยลงไปเก็บนะคะ
แล้วก็โทรแจ้งให้เจ้าของเงินมารับ ไปดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ
ซับซับถ่ายอยู่ค่ะเนี่ย
เห็นผู้ใหญ่น้อยจอด นี่แหละค่ะนางอรุณแก้วสามัคคีค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านสรรกำแพงที่นครราชศรีมา
เก็บเงินนะเป็นธนบัตรชนิดต่างปลิวกระจายเกลื่อนถนนเลยคุณผู้ชม

มีเจ้าหน้าที่หมวดบำรุงทางหลวงของวังน้ำเขียวผ่านมา
ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันนับช่วยกันตรวจสอบ
โอ้โหเงินของใครเนี่ยมาหล่นอยู่ริมถนนกระจายแบบนี้นะคะ
นี่อยู่ที่ถนนสายนมสามศูนย์ห้าสองวังน้ำเขียวเขาใหญ่

ช่วงบ่ายวันนี้นะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ของเมื่อวานเขา
เธอบอกว่าพบเห็นธนบัตรเนี่ยปิวกระจายเกลื่อนอยู่

เป็นธนบัตรสกุลเงินต่างประเทศตอนแรกคิดว่าเป็นแบงค์ปลอม
มีแบงค์ไทยฉบับละ หนึ่งพัน บาท

คือเขาคิดว่าน่าจะเป็นของนักท่องเที่ยวทำหล่นเอาไว้นะ
เก็บเก็บเก็บเนี่ยปรากฏว่าแบงค์พันเนี่ยสามสิบสี่ใบนะคะ
แล้วก็แบงค์สกุลเงินต่างประเทศอีกหนึ่งปึก
แล้วก็มีกระเป๋าสีดำหนึ่งใบตกอยู่ข้างในมีนามบัตรสี่ใบ
ระบุชื่อศาสตราจารย์ดรเอกสิทธิ์ลิ้มสุวรรณ
ก็เลยโทรไปตามนำบัตรนี่แหละค่ะกระเป๋าใบนี้ตกอยู่นะคะ
เห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นแบงค์กาโม่

จึงทราบว่าเป็นธนบัตรสกุลต่างประเทศนะคะ
หลังจากนั้นก็มีรถยนต์วิ่งผ่านมาธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท
ก็ปลิวฟุ้งกระจายไปตามลมนะคะก็เลย พิสูจน์ดูนะคะก็เลยดู
อ่าทราบว่าเป็นธนบัตรฉบับจริงก็เลยรีบเก็บขึ้นมานะคะ
เก็บอยู่คนเดียวนะคะรถที่วิ่งสวนไปสวนมาก็ทำให้ธนบัตรปลิวฟุ้งกระจายขึ้น
สักพักนะคะก็มีกลุ่มเพื่อนเพื่อนจากอ่า
หลังจากนั้นก็ได้มาทำการตรวจสอบ
โดยการนับจำนวนธนบัตรทั้งหมดนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท

แล้วก็ธนบัตรของต่างประเทศหลายประเทศนะคะ
อีกจำนวนหนึ่งปึกในกระเป๋านะคะ

ศาสตราจารย์ดรเอกสิทธิ์ลิ้มสุวรรณบอกว่า
เขาเป็นเจ้าของเงินที่ทำหล่นไว้จริง

ตอนนั้นก็คือเรื่องของเรื่องเขาพาครอบครัวไปเที่ยว
วังน้ำเขียวแล้วแวะทานข้าวกัน

เขาก็บอกว่ามีแบงค์พันธุ์ประมาณสามหมื่น

ตอนที่เขาขับรถกำลังกลับกรุงเทพ
รู้สึกว่าเข็มขัดนิรภัยมันไม่ลงล็อกอะค่ะ

เปิดประตูฝั่งคนขับดึงเบาะรถ

นี่ค่ะก็แต่เขาก็ไม่รู้ว่ากระเป๋าเงินมันหล่นหายนะ

แล้วก็นัดหมายรับเงินคืนกันในที่สุดแล้วค่ะ